ท่านที่กำลังตัดสินใจจะซื้อบ้านแล้วก็รถยนต์ในช่วงนี้

เพราะว่าต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นจากดอกเบี้ยที่ขึ้นนะครับ
ธนาคารพาณิชย์ก็ทยอยปรับขึ้นดอกเบี้ยบ้านแล้วก็รถยนต์นะครับ
โดยอ้างเหตุผลเรื่องของกลไกตลาด
ติดตามรายละเอียดจากรายงานครับ ถึงแม้ว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.มีมติให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้เท่าเดิมเนื่องจากกังวลความเปราะบางสินเชื่อที่อยู่อาศัยและภาวะสินค้าคงค้างในตลาดอสังหาริมทรัพย์ แต่ธนาคารพาณิชย์กลับปรับ
ตราดอกเบี้ยบ้านสวนทางกับมติกนง.โดยหลายธนาคารได้เริ่มทยอยปรับขึ้นไปก่อนหน้านี้แล้ว เริ่มจากธนาคารกสิกรไทยได้ปรับเปลี่ยนอัตราดอกเบี้ยกู้ซื้อบ้าน
เฉลี่ย สาม ปีแรก จากเดิมร้อยละ สามจุดสามสอง เพิ่มเป็นร้อยละ สาม
ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจากเดิมร้อยละ สองจุดเก้าเจ็ด เพิ่มเป็นร้อยละ สี่
และธนาคารกรุงเทพจากเดิมร้อยละ สี่จุดห้า ปรับเป็นร้อยละ สามจุดแปดสาม ถึง สี่จุดเก้าหนึ่ง
ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติผู้ขอสินเชื่อและวงเงิน
นายชาติชายพยุหนาวีชัย ผู้อำนวยการธนาคารออมสินบอกว่า
ดอกเบี้ยบ้านในช่วงนี้เป็นไปตามเทรนด์ตลาดสินเชื่อที่มีแนวโน้มขาขึ้น
แต่ยืนยันว่าในฐานะที่เป็นธนาคารรัฐ จะไม่ปรับขึ้นดอกเบี้ยเงินกู้เป็นรายแรกอย่างแน่นอน
เช่นเดียวกับดอกเบี้ยเช่าซื้อรถที่หลายธนาคารได้ทยอยปรับขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมา
เพื่อชดเชยรายได้ที่ลดลงไป หลังจากสคบออกประกาศควบคุมสัญญาเช่าซื้อ
ที่มีการปรับปรุงในรายละเอียดหลายรายการ
รายได้ที่ลดลงไปจากสัญญาเช่าซื้อฉบับใหม่ ส่วนใหญ่มาจากค่าธรรมเนียมที่ลดลง
เช่นดอกเบี้ยค่าปรับ กรณีลูกค้าผิดนัดชำระ จากเดิมที่คิดอัตราดอกเบี้ยลูกค้าทั่วไป
ค่าติดตามยึดรถจากเดิมที่มีตั้งแต่ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อครั้ง ก็เหลือไม่ถึง ห้าร้อย บาทเป็นต้น
นายบุญนาจงถิ่นสุวรรณผู้จัดการสมาคมเช่าซื้อไทยยอมรับว่า
สถาบันการเงินที่เป็นสมาชิกของสมาคมได้เริ่มทยอยกันขึ้นอัตราดอกเบี้ยเช่าซื้อในท้องตลาด
โดยเฉลี่ยร้อยละ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดห้า เพื่อชดเชยรายได้ค่าธรรมเนียมที่หายไป
ธุรกิจเช่าซื้อที่ปรับอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นไปแล้ว ส่วนใหญ่เป็นผู้ประกอบการรายใหญ่
เช่นธนาคารธนชาติ กรุงศรีออโต้ เป็นต้น ส่วนที่เหลือคาดว่าจะทยอยปรับขึ้นภายในเดือนนี้ทั้งหมด
ส่วนสินเชื่อที่อยู่อาศัยผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ประเมินว่าจะเห็นอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อบ้านทั้งระบบของธนาคารพาณิชย์สูงกว่าร้อยละสามภายในสิ้นปีนี้อย่างแน่นอน ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน